ช่วงเที่ยงตรงแบบนี้เราชวนคุณผู้ชมไปกินฟินเที่ยวทั่วไทย

ใช่ต้องเที่ยวกินฟินเที่ยวทั่วไทยด้วยนะฮะ
เที่ยงแบบนี้เราพาคุณผู้ชมไปหลายเมนูนี่
บนศีรษะของคุณอริยา ถูกทุเรียนตำอยู่
ถูกต้อง ค่ะ แต่ ทุเรียนพันธุ์นี้มีชื่อที่แปลก
เป็นสายพันธุ์โบราณชื่อว่าพันธุ์กระเทยเนื้อเหลือง

เดี๋ยวคุณดูนะตอนคุณลุงท่านนี้ผ่าออกมา
กระเทยเนื้อเหลืองสวยจริง

สวนทุเรียนของคุณลุงสมพรเจริญวรรณยิ่งถ้าอายุเจ็ดสิบปีแล้ว
แต่คุณลุงแข็งแรงมากเลยพานักข่าวของเราเดินดูทั่วสวนเลย
อยู่ที่บ้านรักไทยอำเภอเนินมะปรางจังหวัดพิศนุโลกนะครับ
บอกว่าทุเรียนที่นี่นะคุณนะมีหลากหลายสายพันธุ์จากทั่วไทยจริง
นนทบุรีก็มาที่นี่จันทบุรีก็มาปลูกที่นี่ในสวนเดียวกันนะฮะ
แล้วก็มีสายพันธุ์กระเทยเนื้อเหลืองเป็นสายพันธุเรียนโบราณของจังหวัดนนทบุรี
ผลเนี่ยกลมใหญ่พลูสวยลูกหนึ่งจะมีประมาณ สี่ถึงห้า พลูนะฮะ
โดยสายพันธุเรียนกระเทยเนื้อเหลืองน่าจะมาจากลักษณะของเมล็ดในของทุเรียนที่ลีบ
ไม่เต่งตึงเหมือนเมล็ดทุเรียนสายพันธุ์อื่นไงคุณ
ก็เลยก้ำกึ่งกลายเป็นกระเทยเนื้อเหลืองไป
ราคาขายหน้าสวนสำหรับทุเรียนสายพันธุ์นี้กิโลกรัมละ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาท โอ้ ราคาดีนะ
และสวนแห่งนี้ยังอนุรักษ์ทุเรียนโบราณที่ใกล้ศูนย์พัน
อีกเกือบสิบสายพันธุ์บนเนื้อที่สามสิบไร่คุณดูนะ
พอผ่าทุเรียนออกมาแล้ว
เป็นอย่างไรนี่ฮะ

ดูสิ เหลืองจริง
เปลือกเขาก็สวยเนื้อเขาก็สวย
กินให้เห็นกันสดเลยบอกว่าอร่อยจริง
แบะออกมานี้ไม่ผิดหวังเลย
นี่กระเทยเนื้อเหลืองเราเอามาอวดให้คุณผู้ชมดูกันก่อนเลย
เห็นแบบนี้อยากเอามาทำแบบแกงส้ม
ฉันพูดแกงส้มแกงเขียวหวานมันดูเป็นของขาวมันดูเป็นกับ
ข้าวแต่เอาทุเรียนมาใส่ด้วยนี่นี่เริ่มแกงส้มทุเรียนก่อนเคี่ยวพริกแกงเสร็จแล้วก็ใส่กุ้งไป

คุณดูสิเห็นไหมนั่นน่ะใส่เนื้อทุเรียนไปค่ะ
เป็นเนื้อทุเรียนที่แบบไม่ได้เละนะ
แล้วก็ไม่ได้ดิบนะมันกึ่งสุกกึ่งแก่
เออแปลกดีนะ ธรรมดา แกงส้มเรามีอะไรแกงส้มมะละ ใช่ ค่ะ
กอแกงส้มอะไรอีกฮะ แกงส้มดอกแคร์
คราวนี้แกงส้มทุเรียนอะ ใช่ค่ะนี่แหละแล้วก็เคี่ยวเคี่ยวเคี่ยว
แป๊บหนึ่งเนื้อทุเรียนสุกพอดีพอดีแล้ว
เขาบอกว่าเวลาทานนะรสชาติมันจะเข้มข้น
แล้วเนื้อทุเรียนที่ใส่ไปในแกงส้ม
มันจะเหมือนกับมันฝรั่งอะคุณมันจะมีความมัน
ส่วนนี้ใส่กะทิลงไปแล้วก็ต้องเป็นใส่เครื่องแกงเขียวหวาน
อันนี้แกงเขียวหวานค่ะ ใส่กะทิเสร็จ อย่าบอกนะว่าเป็นแกงเขียวหวานทุเรียน
ถูกต้องอันนี้ก็หั่นหมูหั่นไก่ใส่ลงไปได้เลยนะคะ
หลังจากนั้นเนี่ยพอหมูหรือไก่สุกแล้ว
ทุเรียนไปเคี่ยวให้เดือดค่ะแล้วแกงเขียวหวานคุณต้องมีอะไร
ใส่โหระพาใส่พริกแดงแบบนี้ใส่มะเขือพวงปิดฝาแป๊บนึง
ไม่เกินสองนาทีค่ะ กลิ่นน่ะมันจะหอม
ทะลุจอแล้วคุณดูสีสิเห็นไหมสีของเนื้อทุเรียนแบบเหลือง
แบบนี้ค่ะอยู่ในแกงเขียวหวาน โอ้โหแปลกดีนะคุณนะ ใช่ค่ะ
อันนี้ที่จันทบุรีใครอยากจะไปชิมทุเรียน
แกงเขียวหวานทุเรียนหรือแกงส้มทุเรียนไปกันได้ที่ไหนฮะ
นี่เลยค่ะที่จันทบุรีที่ว่าเนี่ยนะคะ ชบารีสอร์ท
ถูกต้อง ต้องบอกแบบนี้เลยชื่อว่าชบารีสอร์ทนะครับ
เมนูเด็ดไม่เหมือนใครคุณลองเสิร์ชดูนะ
ฉันจะไปชาบารีสอร์ทไปกินแกงส้มทุเรียน
แกงเขียวหวานหมูใส่ทุเรียนไปกินทุเรียนสดก็มี
ยังไม่หมดกินทุเรียนสดแล้วคือเขายังมีพวกแบบตำทุเรียน
ยำมังคุดผัดผลไม้ มันฟินจริงๆเลยคุณ
ใช่ค่ะ แต่อยากรู้ในรสชาติแกงส้มทุเรียนมันเป็นยังไงนะ นี่นี่
ดิฉันสนใจอันนี้ยำ ยำทุเรียน
เออเขามียำมังคุดอันนี้ยำมังคุดก่อนค่ะ
เพราะว่านอกจากยำมังคุดยังมียำเงาะด้วยนะคุณ เนี่ย ครับ
คว้านมังคุดแล้วก็ใส่ไปใส่ในเครื่องยำ
มันก็จะมีความเปรี้ยวของมังคุดมีความแซ่บของน้ำยำ
พออยู่รวมกันแล้วมันเข้ากันเข้ากัน
โอ้โหอย่าลืมไปนะที่จันทบุรีนะฮะ
ทีนี้คุณผู้ชมฮะกินเสร็จต้องไปไหว้พระครับ
ขอพรกันซะหน่อยแต่มองขึ้นไปที่พระพุทธรูป
กลายเป็นพระพุทธรูปคราวดำ
ผมพูดไม่ผิดนะเคราวดำจริง
นี่ครับคุณผู้ชมฮะจริงไม่ได้เป็นการปั้น
เพื่อให้ท่านมีคราวนะแต่ว่าเป็นพึ่งหลวงฝูงใหญ่
พร้อมใจกันไปสร้างรังใต้คางพระพุทธรูป
และเป็นลักษณะของคราวดำแบบนี้พอดีเลยนะฮะ
พระพุทธรูปนี้อยู่ที่วัดปางมดแดง
ตำบลอ่างทองอำเภอเชียงคำจังหวัดพยาวนะครับ
แน่นอนหลายคนมาเห็นชาวบ้านมาเห็นบอกว่า
โอ้โหสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีบารมีแน่นอน

แล้วก็เอาเลขไปตีกันสักนิดหนึ่ง

มีขนาดกว้างเก้าเมตรสูงเก้าเมตร
เลขสวยด้วยเป็นรูปแบบการสร้างของ
ศิลปะเชียงแสนปางมารวิชัย

มีชาวบ้านทั้งในและนอกพื้นที่มาขอโชคขอลาบ

ชาวบ้านยิ่งหือหากันใหญ่เลยนะฮะ

เดี๋ยวจะพาไปดูตัวใหญ่อย่างช้าง
ช้างเนี่ยถูกตามตำราโฆษลักษณ์

เราพาคุณผู้ชมไปที่แก่งคอยสระบุรีนะคะ
แล้วก็ช้างเผือกมงคลที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ย
คือองค์พ่อพลายเอกชัย

ว่าเป็นช้างที่ถูกคดชะลักจริง
ใช่นี่อายุสามสิบหกปีแล้วนะ
แล้วก็ถูกต้องครบเจ็ดอย่างตามตำราโฆษลักษณ์มีอะไรบ้าง

ตาขาวเพดานปากขาว
ขาวขนขาวพื้นหนังขาวขนหางขาว

คือเขาบอกไว้เลยว่าถ้าเกิดว่าช้างเชือกไหนเนี่ย

ตามกฎหมายไทยแล้วชาวเราครอบครองไม่ได้

แล้วดูตาทั้งสองข้างขององค์พ่อพลายเนี่ย ค่ะ
ขอบตาดำทั้งสองข้างเหมือนกันเป๊ะเลยคุณ
ใช่ โอ้โหงามแปลกตาด้วยนะ
เขาบอกด้วยนะว่าองค์พ่อพายเอกชัยเนี่ยนะ
คือมีรูเพดานจมูกระบายอากาศในรูเดียว
ช้างทั่วไปจะมีสองรูไงแล้วก็มีขนตามตัว
คือขนขึ้นในรูขุมขนเดียวเนี่ยนะมีขึ้น สองถึง

ใช่ค่ะขนก็จะมีสีขาวหรือดูเป็นสีทองทั้งตัว

เขาบอกว่าเดิมทีซื้อมาจากภาคใต้ตั้งแต่ปีห้าสองอะ

เออแล้วคือเขาบอกว่าเมื่อก่อนช้างเชือกนี้นะจะไม่ชอบอาบน้ำ

ถ้าเกิดจะอาบน้ำก็จะไม่ชอบให้ขัดตัวคือเขาห่วงตัว

ก็จะไม่รู้ว่าขนเป็นสีทองสีขาว
แล้วก็ในรูขุมขนก็จะมีขนขึ้นถึง สองสาม เส้น

แต่ตอนหลังช้างเชือกนี้เขาให้อาบน้ำแล้ว
พอดูคดชะลักษณ์ทั้งหมดแล้วโอ้โหถูกต้องทุกประการ
ก็เลยเตรียมที่จะนำขึ้นทุนกล้าวถวายแล้ว
นี่ก็เป็นบุญบารมีของเราที่ได้เห็นเหมือนกันนะ

ชมบารมีช้างช้างเผือกแบบนี้ค่ะ